มากกว่าการขายมันคือการมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ

แม้ไม่ได้กินแต่ก็อิ่มใจ

มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
พ่อค้าเนี่ยป้อนบะหมี่ให้คนขายลอตเตอรี่พิการที่นั่งอยู่บนสามล้อไฟฟ้า

พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนเข้ามาชื่นชมพ่อค้าร้านบะหมี่คนนี้เยอะมากเลย
แล้วก็อยากจะไปอุดหนุนร้านของเขาอะค่ะ
อยากจะรู้พิกัดเลยว่าเขาอยู่ที่ไหน
ร้านนี้คือร้านบะหมี่ฟลุกฟลุกบะหมี่เกี้ยวนะคะ
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาลจุฬารัฐสามริมถนนเทพารักษ์
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะพ่อค้าร้านบะหมี่เนี่ยคุณพงศกรเขาเล่าบอกว่า พี่คนขายลอตเตอรี่ในคลิปเนี่ย
เป็นคนพิการแขนขาลีบไม่ค่อยมีแรง
ส่วนใหญ่จะจอดขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดหลวงพ่อโต

แล้วก็จะมาอุดหนุนบะหมี่ร้านเขาอยู่ประจำเลย
ทุกครั้งที่มาเขาก็จะป้อนบะหมี่ให้ทานแบบนี้แหละ

มีแค่ครั้งนี้ที่มีคนเห็นแล้วก็มาแอบถ่ายคลิป

เราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับพี่ที่เป็นผู้พิการที่ขายลอตเตอรี่ค่ะ

ก็คือพิการมาแต่กำเนิดแล้วก็เป็นเด็กกำพร้าด้วย
ก็ต้องอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์
กระทั่งโตขึ้นเขาก็ออกมาเช่าบ้านหาเลี้ยงตัวเอง
อยากจะดูแลตัวเองไม่อยากเป็นภาระใครก็เลยขายลอตเตอรี่

ทุกครั้งที่ไปอุดหนุนร้านบะหมี่ของคุณพงศกร
ก็จะขอให้ช่วยป้อนให้เสมอเพราะว่าแขนไม่มีแรง

แล้วให้กินฟรีเกือบจะทุกครั้งด้วย

แล้วก็สิ่งที่ปฏิบัติให้กับเขาที่ไม่รังเกียจที่เขาพิการ
ผมยังรับว่าวิทยาลัยควรนี้เขานิสัยดีมากเลยครับ

เลยแวะไปดูที่ร้านบะหมี่พี่ทรงพลคนนี้เขาก็แวะไปร้านบะ
หมี่ของคุณพงศกรอีกรอบหนึ่งเหมือนกันแวะไปทานบะหมี่ข้าวเย็นก็ได้เห็น

น่ารักนี้อีกครั้งหนึ่งทีมข่าวเราก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะคะ
คือคุณพงศกรเนี่ยเขาก็อยากจะฝากบอกทุก
คนเลยแหละคุณพงศกรคือพ่อค้าร้านบะหมี่เนาะเขาอยากฝากบอกทุกคนแบบนี้ว่าถ้าใคร
รู้สึกว่าท้อแท้ในชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมันยากมันลำบากอะอยากให้ดู
ทรงพลท่านเนี้ยเป็นตัวอย่างว่าพี่เขาเองก็

เป็นโปรลิโอแขนลีบขาลีบแต่เขาก็ไม่ย่อท้อกับชีวิต
ก็พยายามที่จะดูแลทำมาหากินขายลอตเตอรี่
ใครพบเห็นพี่เขาเนี่ยอุดหนุนลอตเตอรี่พี่เขาเยอะหน่อยละกัน

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าใครมีเสื้อผ้าไซส์ใหญ่

เพราะว่าเขาบอกว่าแถวย่านที่พี่เขาอยู่

แล้วฝากไว้ก็ได้เพราะเขามากินเป็นประจำใช่ไหม
ก็ช่วยเหลือกันนะคะก็โอ้โหเป็นภาพน่าประทับใจ